ทีมไทยอันดับสิบสี่ของโลกเจอกับ

เซตแรกเนี่ยไทยก็นำห่างถึงแปดแต้ม
ก่อนจะเอาชนะไปสบายครับ

จากนั้นเนี่ยเซตที่สองนะครับ

ที่ทีมไทยยังคงแน่นอนกว่า

ก็ทั้งสองทีมก็เล่นดีนะครับ

แล้วไทยนำอยู่ สิบเจ็ดต่อสิบหก
แคนาดาก็บุกหนักนะครับมาไล่ตีเสมอได้ด้วย

สุดท้ายสาวไทยชนะไปได้นะครับ
ก็เป็นทางไทยนะครับ
เอาชนะทางโปแลนด์ไป
เอาชนะทางฝั่งของแคนาดาไปได้นะครับ

ในเวลา สิบโมงตามเวลาประเทศไทยนะครับ